มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เมื่อหกมีนาคมที่ผ่านมานายสนมจันทบุตรอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะถูกคนร้ายทุบหัวจนเสียชีวิตอยู่
ใต้ต้นกระถิ่นนะคะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าคนที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยนะคืออดีตผู้ใหญ่บ้านอายุเจ็ดสิบแล้ว
ซึ่งก็เป็นญาติกัน ทีนี้ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาสอบปากคำนะคะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าที่ก่อเหตุเพราะโมโห
ที่ผู้ตายเนี่ยขโมยโทรศัพท์มือถือของพระไปแต่พอเอาโทรศัพท์มือถือมาคืน
คืนแต่ตัวเครื่องไม่คืนซิมโทรศัพท์พอทวงถามเรื่องซิมโทรศัพท์ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเมามากด้วยแต่ตรวจสอบมากไปกว่านั้น
ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาไปทำประกันชีวิตให้กับผู้ตายสี่กรมทันเลยนะคะครับ
แล้วก็ตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุเป็นคนรับผลประโยชน์ด้วยอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการวางแผนฆ่าเพื่อหวังเงินประกันชีวิตหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันที่หกมีนาคมค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสนมจันทบุตรอายุห้าสิบหกปี
ถูกทุบเข้าที่หัวนะคะเสียชีวิตอยู่หลังตลาดแม่ยุพินที่ตำบลกุศะ
ผู้ตายเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็เป็นคนโสดนะนะ
ปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านชอบไปขอเงินชาวบ้านเอาไปซื้อเหล้าดื่ม
เมาทีไรก่อเหตุเมื่อนั้นเมาแล้วก็ชอบไปลวนลามผู้หญิงชอบไปหาเรื่องชาวบ้าน

ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นว่านายสนมผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนสามคน
แล้วก็ทะเลาะกับอดีตผู้ใหญ่บ้านดอนย่านางที่ชื่อว่านายแหลมทองนรงชัยอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งหลังจากที่ทะเลาะกันอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ขับรถหนีไป
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีและสภ.นาข่าก็เลยจับกลุ่มอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะ
นายแหลมทองเนี่ยค่ะไปจับที่บ้านพักนำตัวมาสอบสวน
พลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมาร่วมสอบปากคำ
นายแหลมทองอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกว่าตัวเองกับผู้ตายจริงแล้วก็เป็นญาติกัน
ก่อนเกิดเหตุพาภรรยาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแล้วเจอผู้ตายเมาอยู่หน้าตลาด
แล้วก็เดินมาขอเงินยี่สิบบาท จะเอาไปซื้อเหล้า ตัวเองก็ให้ไปร้อยหนึ่ง อืม
จากนั้นตัวเองก็เดินเข้าไปในตลาดพอกลับออกมาก็เห็นผู้ตายยังอยู่ที่เดิม
อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เลยทวงซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ
ที่ผู้ตายเคยขโมยโทรศัพท์มือถือของพระในวัดประจำหมู่บ้านไป
พอเอามาคืนเนี่ยคืนแต่ตัวเครื่องไม่คืนซิมการ์ดอดีตผู้ใหญ่บ้านก็เลยทวงถาม
พอทวงถามเท่านั้นแหละก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงบวกกับผู้ตายเขาเมาด้วย
เมาแล้วก็อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาเหมือนกับจะเอาขวดเหล้ามาตีอะ ก็เลยวิ่งหนีไปรอบรถกระบะ อืม
อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกว่าเขาโมโหคว้าท่อนไม้มาฟาดใส่หัวเลย
แล้วก็ขับรถกลับบ้านไม่คิดว่าจะตาย ไม่ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย
แต่อย่างที่บอกค่ะพอตรวจสอบลึกลงไปเพิ่มเติมเนี่ยนะคะนายแหลมทองอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ก่อนที่นายสนมจะถูกทุบหัวแล้วก็ตายเนี่ยนะ นายแหลมทองไปทำประกันชีวิตให้กับนายสนมตั้งสี่กรมธรรม์นะคะ
ซึ่งก็มีนายแหลมทองอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ แล้วก็พี่สาวของผู้ตายเป็นคนรับสินไหม อืม
กรมทันกรมทันละสองสามแสนนะก็เป็นล้านนะครับเนี่ยค่ะแต่นายแหลมทองบอกว่า
ก็เห็นว่าผู้ตายชอบดื่มเหล้า คู่กรณีเยอะกลัวจะไปทะเลาะกับใคร
ก็เลยทำประกันชีวิตเอาไว้ให้ถ้าเสียชีวิตจะได้มีเงินจัดงานศพ
เบี้ยไปได้ปีเดียวยืนยันว่าไม่ได้วางแผนฆ่า
เพื่อหวังเอาเงินประกันชีวิตแน่นอน
เมืองต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผู้ต้องหานี่เขาเป็นพวกคนดูแลผู้ตายหลังจากออกจากคุกอะไรอย่างนี้
เคยต้องโทษคดีรักทรัพย์คดีข่มขืนมาก่อน
แต่ประกันชีวิตถ้าฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอย่างนี้เขาไม่จ่ายอยู่แล้วนะ